คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีที่ป่วยติดเตียง

แล้วก็ชอบทำท่าแบบตะวัดเบ็ดคุณผู้ชม

ก็ชอบการตกปลา
ญาติก็เชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องเวรกรรมหรือไม่นะ

หมอปลาไปแล้วฮะ เก็บทรงไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่ครับ
น้ำหูน้ำตาไหลหาวอาเจียนแบบนี้เป็นลักษณะว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณ
หรือ สิ่งลี้ลับครับคุณผู้ชมฮะ ลูกสาวของยายทวายบอกกับหมอปลาว่าก่อนหน้านี้นะ
คุณแม่ก็คือยายทวายเนี่ยไม่ยอมเข้าไปนอนในบ้าน แล้วพูดว่านี่ไม่ใช่บ้านกู
แล้วเวลากลางคืนก็ไม่ยอมนอนครับยังทำท่าประหลาดประหลาดคล้ายกับตกปลาอย่างที่บอก
บางคืนเหมือนคุณยายทวายเผลอเรียกชื่อญาติญาติที่เสียชีวิตไปแล้วนี่เราทำจำลองให้ดู
ที่น่าตกใจคือแบบนี้เดือนที่แล้วนะเห็นแม่ทวายลุกขึ้นมากลางดึก
แล้วเลือดเต็มปากแบบนี้ ไม่รู้ไปกินอะไรมา
ตัวลูกสาวยอมรับว่าตกใจจริงที่ปากแม่ทวาย ก็ไม่ได้มีแผลเลือดออก
แล้วเลือดมาจากไหนล่ะ หลังจากคุยกับญาติแล้วครับหมอปลาเดินเข้าไปพูดคุยกับยายทวายระหว่างนั้นสัมผัสได้ถึงบางอย่างอะไรอะ ใต้ที่นอนยายทวายมันมีอะไรอะ เลยถามญาติว่า มันคืออะไรญาติเอาออกมาให้ดูครับเป็นห่อผ้าเนี้ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ห่อผ้าขาว แกะแกะดู เออมีอะไร อืม ข้างในมีมะนาว มีเกลือ พริก มีข้าวสาร จะทำ ต้มยำหรืออะไร มีพริกแห้งเหรอ อุ๊ย เฮ้ย ใคร ใครมาทำอะไรไว้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่แค่นี้ด้วยคุณผู้ชม
ใต้หมอนหนุนของยายทวายยังไปเจอจี้ครุฑครับ
มีจี้ครุฑแล้วก็มีห่ออะไรไม่รู้แดง
ข้างในมีตะไคร่น้ำ เห็นว่าเก็บมาจากข้างโบสถ์วัดครับ
ลูกสาวยายทวายก็เล่าให้ฟังว่าหกวันก่อนเนี่ยนะ
ก็เห็นว่ายายทวายอาการไม่ค่อยดีก็เลยไปหาหมอผีสำนักหนึ่ง
หมอผีเนี่ยแนะนำมาว่าให้เอาไอ้พวกนี้
พริกมะนาวเกลือข้าวสารตะไคร่น้ำข้างโบสถ์มาเก็บไว้

หมอปลาก็สำรวจดูรอบบ้านครับ
ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติอะไรก็เลยไปดูสารหน้าบ้าน
สารหน้าบ้านมีรูปปั้นตายายและกุมารเนี่ยตั้งอยู่
จุดนี้ ไม่มีอะไรนะเชื่อว่าวิญญาณที่อยู่ทั้งในบ้านและบริเวณศาลนี้
น่าจะไปสิงอยู่ในที่เดียวกันก็คือร่างของยายทวายครับ
หลังจากนั้นหมอปลาก็เรียกลูกหลานมา

สมัครใจไหมยอมไม่ทำพิธีปลดวิญญาณ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณของยายทวายไหม
แต่ถ้าทำเนี่ยได้แค่สามวันนะ

หมอปลาบอกสามวันมากสุด

แล้วยายทวายก็จะเสียชีวิตเนี่ยร้องไห้เลยครับ

ลูกสาวของยายทวัยคนทำใจไม่ได้ร้องไห้ออกมาเลย

จึงเข้าไปพูดคุยแต่ก็

ล้างเท้าเลยครับ นี่ฮะล้างเท้าแล้วก็ ค่ะ
นำสายสินนะไปผูกที่หัวยายทวายกับพระพุทธรูปครับ
แล้วก็จุดเทียนทำน้ำมนต์และทูบสิบหกดอก
สวดคาถาเป็นคาถาสวดตายครับ
ป้าถวาย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ
ถ้าเป็นห่วงลูกหลานไปแล้วก็มาเข้าฝันให้ลูกหลานถูกหวยด้วยนะ
อย่าลืมนักข่าวสามช่องนี้นะ ลำบากทุกคน
เกิดจากกรรมที่ไปชอบตกเบ็ดแล้วก็เลยทำให้เลือดออกทางปาก
ครอบครัวของยายทวายก็กล่าวขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยปลดปล่อยสิ่งที่พวกเขาก็อธิบายไม่ได้

เนี่ย บอกเนาะบอกว่าเกิดจากกรรมที่ไปตกเบ็ดใช่ไหมเลือดก็เลยออกทางปาก เพราะว่า
เห็นบอกสาวๆชอบตกปลา ไงฮะ แล้วก็เห็นว่าคุณแม่ทวายก็อยู่อย่างทรมานมานานแล้วใช ครั่ บครับ
จากนั้นครับก็หมอปลาก็บอกนะให้ครอบครัวเนี่ยหมั่นเข้าวัดทำบุญปล่อยปลา
เป็นการแก้กรรมสร้างกุศลต่อไปครับ